โมงสี่สิบหกนาทีคุณผู้ชมอยู่กับชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์และเราสามคนพร้อมทีมงานนะคะ
ช่วงนี้ติดตามพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า

โดยทางกรมศิลปากรก็เร่งตรวจสอบความคืบหน้าในการปั้นสัตว์หิมพาน
ที่จะใช้ประกอบสระอโนดาตประดับฐานพระเมรุมาตร
โดยงานนี้ใช้ช่างจากจังหวัดเพชรชบุรีดำเนินงานนะคะ
ขณะที่ปรึกษางานปฏิมากรรมประกอบพระเมน
เดินทางไปที่บ้านของนายสมชายบุญประเสริฐ
ในตำบลบางจานอำเภอเมืองเพชรบุรีค่ะ
หลังได้รับมอบหมายให้ปั้นกลุ่มสัตว์หิมพานที่ใช้ตกแต่งสระอโนดาต
บริเวณฐานสี่มุมของพระเมรุมาตร
ที่ใช้ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
นายสมควรอุ่มตระกูลผู้อำนวยการสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากร
บอกว่านายสมชายเป็นหัวหน้าทีมรวบรวมช่างปูนปั้นเมืองเพชรค่ะ
ดำเนินการปั้นสัตว์หิมพานตระกูลสิงม้าและวัว
รวมถึงสัตว์ผสมประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบชิ้นงาน
คุณผู้ชมจะเห็นว่าแต่ละชิ้นงานสวยงามประนีตมาก
มีความสูงประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร
ตอนนี้งานมีความก้าวหน้าประมาณร้อยละเจ็ดสิบแล้วค่ะ
ผลงานโดยรวมเป็นที่น่าพอใจแล้วก็ได้ให้คำแนะนำโดยเน้นว่า
คำนึงถึงเรื่องของโครงสร้างสัดส่วนและท่าทางการยืนอีกเล็กน้อย
เพื่อให้งานนั้นออกมาสมพระเกียรตินะคะสำหรับผลงานที่ปั้นแล้วเสร็จนั้น
จะถูกเคลื่อนย้ายไปสำนักช่างสิบหมู่จังหวัดนครปฐม
และหอประติมากรรมต้นแบบที่สนามหลวง
เพื่อให้ฝ่ายงานจิตรกรรมลงสี
ก่อนที่จะประกอบฐานพระเมรุมาตรที่จำลองเป็นสระอโนดาตทั้งสี่ทิศ
ซึ่งจะต้องลงสีให้แล้วเสร็จภายในเดือนกันยายนนี้ค่ะ
นายสมชายหัวหน้าทีมช่างปูนปั้นบอกว่า
นี่เป็นความภาคภูมิใจของช่างปูนปั้นเมืองเพชร
ที่สำนักช่างสิบหมู่ให้ความไว้วางใจ
ซึ่งได้คัดเลือกช่างปูนปั้นมาประมาณห้าสิบคน
มาร่วมการปั้นงานให้ทันตามระยะเวลาที่กำหนดนะคะ
สำหรับเทคนิคการสร้างชิ้นงานนั้น
ใช้วิธีการขึ้นโครงสร้างด้วยเหล็กเส้น
ดัดเป็นรูปสัตว์หิมพานตามแต่ละตระกูล
จากนั้นขึ้นรูปด้วยปูนซีเมน

ซึ่งเป็นปูนตำรับสูตรของเมืองเพชรบุรี
แต่เนื่องจากชิ้นงานนั้นค่อนข้างมีขนาดใหญ่นะคะ
ก็ต้องใช้ระยะเวลาทำงาน ห้าถึงเจ็ด วันต่อชิ้นหนึ่ง
ก็คาดว่าเดือนสิงหาคมนี้แหละค่ะ
เสร็จสมบูรณ์ทันตามเวลาที่กำหนดแน่นอนค่ะ